คือเจ้าของรถเขาก็จอดรถไว้ในบ้านดีอยู่นะ
เอาผ้าคลุมรถเรียบร้อยเลย
จู่มีผู้หญิงเข้ามา
รอบหนึ่งก็มาเปิดผ้าคุมรถออก

อีกรอบนึงเข้ามาเอาหินมาทุบมาทุ่มใส่รถจนมันพังอะค่ะ

เพราะว่าผู้หญิงกับเจ้าของรถเขาไม่รู้จักกันนะคะ
ยางกูสี่ล้อเลย รีบไปเหรอปะ ไปเถอะครับ
เอาเรื่องหรอกสติ๊กเกอร์ร้านเนี้ย

คัน ใช่คำเนี้ย
นี่ผัวคุณหมดเลยเด้ ที่ทำมาจากร้านหนูอะ สติ๊กเกอร์ที่ทำมาจากร้านคุณ ร้าน

เขาอยู่ที่ระยอง อ้าว ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วจะหลุบอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกันอะ

นะ บ้าไม่รู้จัก ใช่เขาบอกเขาเป็นหลานพี่อะ

งงมากเลยยิ่งฟังก็ยิ่งงงไปอีก
ไม่รู้แต่คือที่งงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้

เดี๋ยวดูวันที่สี่ ยี่สิบ มิถุนายนตอนห้าโมงสี่สิบสามนาที
แบบนี้ก็ได้เหรอถามหน่อย
อันนี้คือคุณมดที่เขาเป็นเจ้าของรถเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงมาปล่อยลมยางรถสี่ล้อ

ชาวบ้านก็ถามเธอว่าเธอทำอะไร
เธอก็บอกว่าเธอเป็นหลานของเจ้าของรถ
ทีนี้คนระแวกนั้นเขาก็ตะโกนเรียกคุณมด

แล้วเหตุการณ์มันก็เป็นไปตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
คือเธอบอกว่าไอ้สติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่ที่กระจกหน้ารถ

เลยจะมาปล่อยลมยางจะได้ไม่ขับรถไปไหน
แล้วในคลิปเนี่ยบางช่วงบางตอนนะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าให้เติมลมให้เหมือนเดิม

ถามกลับมาบอกว่าให้ใช้อะไรเติมอะ
เจ้าของรถก็เลยถามเอ้าแล้วตอนปล่อยลมใช้อะไรปล่อยอะ

เนี่ยทีนี้อันนี้คือเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้น ยี่สิบ มิถุนายน
ล่าสุด สามสิบ สิงหาคม

ใช่ผู้หญิงคนนี้เอาหินมาทุบรถ

รอบนี้คุณมดเขาก็เลยโพสต์คลิป
แล้วก็เป็นข้อความจะตามตัวผู้หญิงคนนี้เลย

แล้วก็ฝากเพื่อนแชร์ช่วยกันตามหาตัวหน่อย

ก่อนที่จะมีการปล่อยลมยางครั้งแรก
ผู้หญิงคนนี้มาวนเวียนที่บ้านเขาสามวันก่อนหน้านั้นนะ

ทีละนิดทีละนิดลักษณะเหมือนเหมือนแหวกดูอะครับ

แฟนเขาซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่าอะไรแบบนี้

ตอนนั้นเนี่ยก็ไปแจ้งความแล้วที่
ทางด้านของสถานีนครบานท่าเรือที่คลองเตยแล้วนะ

แต่ว่ารอบล่าสุดที่เขามาก่อเหตุ

คือหินน้ำหนักเมื่อกี้เท่าที่ดู

เพราะว่าผู้หญิงเวลายกหิน
มันอาจจะยกไม่ไหวเอามาทุบเนี่ย

น่าจะเป็นการโยนหินเป็นการทุ่มใส่รถหรือเปล่า

ครูดถลายข้างรถจนสีมันถลอกอะค่ะ
แล้วก็เอาเศษหินไปขีดที่กระจกหลังด้วย

อยากเจอตัวผู้หญิงคนนี้แล้วเดี๋ยวจะแจ้งความ

ว่าทางฝ่ายผู้หญิงเคยโดนจับมาแล้ว
แต่ก็โดนปล่อยตัวมาคือถูกปล่อยตัวมา

โดนกรีดเบาะโดนปล่อยลม
ดังนั้นคุณมดเจ้าของรถเขาเลยบอกว่า
ใครมีเบาะแสให้ข้อมูลกับผมหน่อยนะครับ
ตามเบอร์ที่ผมโพสต์เอาไว้นะครับ
ไปฝังใจอะไรกับเรื่องของของแฟนตัวเองร้านนี้ใช่ร้านพั
กับสติ๊กเกอร์กับรถอะไรแบบนี้นะ
ครับเอาใครเจอก็ช่วยแจ้งไปหน่อยละกันนะฮะ